มาดูกรณีนี้ฮะรองเท้าหายไปไหนหนึ่งคู่
เพราะว่ามีแม่คนหนึ่งส่งรองเท้ามาจากนอเวย์มาให้ลูกสาวสามคู่

เนี่ยคุณ มันเยินแล้วอะคุณสืบสกุล
มันเย็นแล้วนะฮะแล้วก็เปิดดูรองเท้าที่แม่ส่งมาสามคู่เนี่ย

หายไปไหนนะครับเรื่องนี้คือนางสาววรรณรักษ์ลักษณียขจร
อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดระยองนะฮะ

บอกว่าเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม
ได้รับกล่องพัสดุที่คุณแม่ส่งมาจากประเทศนอเวย์
โดยแม่ได้ส่งรองเท้ามาให้สามคู่นะครับ

รู้เลยว่าแม่จะส่งมาให้สามคู่นะครับ

ส่งตรงมาจากประเทศนอเวย์ผ่านบริษัทปรายศนีย์ไทย
ตั้งแต่วันที่หกเมษายนเมื่อพัสดุมาถึงบ้าน
พบว่ากล่องพัสดุชำรุดครับมีรอยขาด
แล้วเหมือนมีการปิดเทปกาวเพิ่มไว้
ทีนี้ครับก็เลยรีบแกะกล่องออกมาดูปรากฏว่า
เอ้าแม่จ๋าที่เราคุยกันว่า
ส่งรองเท้าผ้าใบมาสามคู่ส่งมากี่คู่กันแน่
แม่ก็บอกก็ส่งมาสามคู่แล้วลูก
แต่ทีนี้ลูกบอกในกล่องมันมีแค่สองคู่
ส่วนเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ายี่ห้อดัง
หายไปหนึ่งคู่ เมื่อสอบถามกลับไปที่แม่
แม่ก็ยืนยันว่าส่งมาจริงนะครับทีนี้ครับ
นางสาววรรณรักษ์ที่รับกล่องพัสดุมา
พร้อมรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าอะไรต่างนานาเนี่ย
ก็ลองเอาทั้งหมดมาชั่งน้ำหนัก
พบว่าน้ำหนักมันอยู่แค่ สี่จุดเจ็ด กิโลกรัม
คุยกับแม่แม่บอกอ้าวตอนส่งเนี่ยแม่ก็ส่งแล้ว
น้ำหนักรวมของกล่องพัสดุอะไรต่างเนี่ยของข้างในเนี่ย
มัน ห้าจุดสาม กิโลกรัม เออหกขีด หายไปหกขีด หายไปหกขีด
เท่ากับน้ำหนักของรองเท้านะครับ
เพราะลองเอารองเท้าอีกคู่หนึ่งไปชั่ง
มันน้ำหนักประมาณนี้แหละ นี่แหละครับ

ต่อมาก็เลยสอบถามไปยังปรายศนีย์ระยอง
ได้คำตอบว่าต้องไปติดตามเรื่องที่ต้นทาง

ต้นทางคือใครคนรับพัสดุปลายทางก็งงว่า
ฉันจะต้องไปติดต่อใครนะครับ
บอกว่าที่ออกมาเรียกร้องครั้งนี้
เพื่อต้องการให้ตรวจสอบว่ารองเท้าที่หายไปเนี่ย
หายไปตรงขั้นตอนไหนและต้องการทราบความจริง
ส่วนรองเท้าที่หายคือไม่ได้หวังได้คืนหรอก

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะครับ
เราก็ไปสอบถามทางปรายศนีย์ระยองให้นะครับ
หัวหน้าปรายศนีย์ระยองก็คือนายประพาคารประสานแก้ว
ทางปรายศนีย์ระยองเป็นเพียงแค่ปลายทาง
ที่มีหน้าที่ในการส่งของต่อเพียงเท่านั้น
แต่ก็ยินดีที่จะไปตรวจสอบไปยังสุรกากร

ก่อนนำเข้ามาในประเทศไทยว่าตรวจยึดไว้อะไรหรือไม่

ถ้าจะตรวจยึดไว้แค่คู่เดียวมันก็งง

อย่างของดิฉันเพื่อนเคยส่งมาให้อย่างนี้คือเขาก็จะ
แบบต้องจ่ายเพิ่มต้องมีภาษีจ่ายอะไรก็ว่าไป
แต่ว่าเราก็ได้สินค้าหมดไงคะ

อันนี้คือถ้าเราเป็นคนรับพัสดุหรือว่าคนส่งทั่วไป
เราก็ไม่รู้ขั้นตอนลึกข้างในนะ
คุณนะสมมุติส่งมาจากนอเวย์จะต้องผ่านอะไรบ้างล่ะ

ผ่านปรายศนีย์ในบ้านเราอีก
แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงบ้านเราถึงเรา
แต่ว่าไม่ใช่อยู่มันหายไปแบบนี้
เชื่อไหมว่าเจ้าของทำใจ

แต่ก็ไม่อยากจะทำใจกับอีกเรื่องหนึ่ง
คือเรื่องว่ามันหายไปตรงไหนในขั้นตอนไหน
ใครแกะใครอะไรไปหรือเปล่า
หรือว่ากล่องมันแบบว่าชำรุดแล้วรองเท้ามันหลุดมันล่วงไปที่ไหน
มันต้องมีการตรวจสอบให้ได้สินะของมันไม่ได้หายตัวได้นะ
ที่เรารับพัสดุมาแล้วของชำรุดแบบนี้ก็ต้องแจ้งนะ
สสารไม่หายไปไหนแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนค่ะ